ก่อนหน้านี้ลุงพลกับป้าแตนมีงานอีเวนต์เข้าไม่เว้นแต่ละวัน
งานเข้าอันนั้นเรียกงานเข้าจริงงานมาพร้อมกับเงิน
แต่ช่วงนี้งานเข้าเหมือนกัน แต่เป็นเข้าอีกแบบนึงนะ
เป็นเข้าอีกแบบนึงเข้ามาแล้วปวดหัว
เป็นเรื่องของดราม่าล้วนไม่ว่าจะเป็นดราม่าท่อนไม้หน้าบ้าน
ดราม่าเงินที่ได้จากการเป็นยูทูบเบอร์
ดราม่าที่เกิดขึ้นกับหมอปลาและดราม่าที่เกิดขึ้นกับยูทูบเบอร์ช่องอื่นๆ
ที่ฉันพูดมาดิฉันก็เหนื่อยเองเห็นไหมคะมันมีหลายเรื่องนะคะ
เอาพูดถึงเรื่องของดราม่าท่อนไม้หน้าบ้านก่อน
เมื่อวานนี้นะคะเจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้เข้าไปตรวจสอบไม่เจอลุงพล
วันนี้ก็เลยเข้าไปตรวจสอบอีกที
พอเข้าไปตรวจสอบนักข่าวก็ต้องไปตามทำข่าวแบบนี้
แล้วก็ยูทูปเบอร์เต็มไปหมดเลย เนี่ย
กองหน้าทางฝั่งซ้ายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักข่าว
ทางฝั่งขวานี่ลักษณะจะเป็นยูทูบเบอร์
และช่วงเวลานี้แหละมันเกิดเรื่องงานเข้าอีกแล้วค่ะ
เพราะว่าจู่นะลุงพลค่ะ
ไปขอถือไมค์ของช่องช่องหนึ่งช่องอมรินทร์
หลังจากนั้นนะเขาก็ไม่ให้ถือเพราะว่าทุกคนก็ต้องปฏิบัติหน้าที่นะ
และหลังจากนั้นค่ะเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเลยค่ะ ช่องไหนนี่จับหน่อยถือหน่อยมามาถือหน่อยปล่อยให้ผมถือหน่อย ให้ผมถือหน่อยช่องเนี้ยนะมามาปล่อยปล่อย ให้ถือหน่อยไม่เป็นไรให้ผมถือหน่อยช่องเนี้ย ให้ผมถือหน่อยที่เป็นอะไรให้ผมถือหน่อยไม่เป็นไร
คือต้องบอกว่างงไปตามตามกันทั้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ใช่ไหมที่มา
ผู้สื่อข่าวแม้กระทั่งยูทูบเบอร์ที่อยู่โดยรอบก็ตกใจว่าเกิดอะไรกันขึ้น
คือปกติเนี่ยเราจะเห็นภาพลุงพลก็คือไม่ร้องเพลงก็ร้องไห้
เป็นคนซื่อเป็นคนตรงถูกไหม
แต่วันนี้เนี่ยถือเป็นครั้งแรกเหมือนกันว่าเอ๊ะลุงพลเครียดอะไรหรือเปล่า
ไม่ให้ถือไมค์แล้วทำไมเป็นอาการแบบนี้
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักข่าวช่องอมรินนะ
แต่ทีนี้มีอีกหนึ่งตอน
ลุงพลลุงพลค่ะเดินเข้ามาหาผู้สื่อข่าวช่องเรานี่แหละ

คุณติใช่ไหมคุณกิติศักดิ์ใช่ค่ะสุข
เกิดการแย่งโทรศัพท์มือถือของนักข่าวที่ถืออยู่
แล้วก็ต่อว่าว่ามาถ่ายภาพได้ยังไง

แล้วก็ทำท่าเข้าไปเหมือนจะทำร้ายนักข่าวเราด้วยนะคะ
เอาให้ดูกันเลยค่ะเหตุการณ์ช่วงนี้ค่ะ
ให้สัมภาษณ์นะครับวันนี้ อะไรทำไมครับ
ขออนุญาตผมยังถ่ายผมน่ะ พี่ขออนุญาตผมยังถ่ายผมน่ะ ไม่พี่ขออนุญาตผมยัง ผมมาทำงานผมมาทำงาน ผมมาทำงานครับผมมาทำงาน
ขออนุญาตผมหรือยังครับถ่ายผมน่ะ ขอผมถามหน่อย งดให้สัมภาษณ์นะครับวันนี้
คือแกน่าจะเครียดจริงนะเพราะปกติแล้วเนี่ย
ถ้าคุณผู้ชมติดตามเนาะข่าวช่องเราไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
คุณติก็จะลงพื้นที่สัมภาษณ์ลุงพลเป็นปกติอยู่แล้วนะ
คุ้นเคยกันดีและคุณตินี่เคยให้ลุงพลร้องเพลงให้ฟัง

เอ้าแต่วันนี้นะวันนี้เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ

เอาช่วงที่สามเท่านี้นะเท่านี้ยังไม่พอนะ
มีช่วงที่สามนะลุงพลเดินไปที่ศาลหน้าบ้าน
และช่วงนี้ตะโกนเลยตะโกนขึ้นมาเลยบอก
ไม่อนุญาตให้ทำข่าวแล้ว

ทั้งหมดไล่เลียงไปไทม์ไลน์เลยเริ่ม

แล้วก็มาพูดคุยกับนักข่าวไทยรัฐทีวี

ถ้าไม่ได้รับอนุญาตก็จะไม่ให้ถ่ายแล้วเนี่ยนะคะ
เอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ประมาณนี้ทั้งหมด

นักข่าวช่องอมรินเขาก็เลยเดินทาง
แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็เลยแสดงความคิดเห็นเป็นทนายค่ะ

ใจเย็นนะครับอย่าแย่งไมค์
ลุงพลทำร้ายร่างกายแม้เพียงเล็กน้อยก็ถือเป็นความผิดทางอาญานะครับ

ผู้ใดใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นโดยไม่ถึงเป็นเหตุ
ให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนี่คือเนื้อหาทั้งหมด
นักข่าวเขาก็ทำหน้าที่ลุงไม่ให้สัมภาษณ์ก็เป็นสิทธิ์ของลุง
แต่ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายร่างกายกันนะครับ
นี่คือเรื่องราวนะคะที่ทนายเห็นแล้วทนายเกิดผลนะคะ

ย้อนกลับไปนะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้เข้ามาตรวจสอบ
ท่อนไม้ที่อยู่หน้าบ้านลุงพลเนี่ยนะคะตอนแรกบอกว่าเป็นไม้ตะเคียน

นายพรพิรมอุระแสงผู้อำนวยการศูนย์ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารนะคะ
เปิดเผยผลตรวจสอบไม้ตะเคียนท่อนหนึ่ง
ที่ศาลแม่ตะเคียนโสระพีข้างบ้านลุงพล
ยืนยันว่าจากการตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่าเป็นไม้มะค่าแต้
ชื่อทางการคือไม้มะค่าหนาม
ไม่ใช่ไม้ตะเคียนอย่างที่หลายคนเข้าใจค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการให้ลุงพลชี้แจงที่มาของท่อนไม้นี้
เพราะถือว่าไม้มะค่าแต้เขาจัดอยู่ในกลุ่มไม้ห่วงห้ามนะคะ

จะต้องเป็นไม้ที่มาจากที่ดินกรรมสิทธิ์เท่านั้นค่ะ
ทั้งนี้ไม้มะค่าแต้เป็นไม้ที่อยู่ในบัญชีห่วงห้ามประเภทก

และพบในป่าดิบแล้งป่าเบญจพรรณป่าเต็งรัง
สำรวจเจอในป่าสงวนแห่งชาติ
หลายแห่งนี่คือท่อนท่อนไม้ที่เกิดเป็นดราม่าขึ้นมา
ไปเอามาจากไหนลุงพลต้องไปชี้แจง
คือจริงลุงพลบอกเบื้องต้นว่าก็มันลอยน้ำมา

แต่อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบดูว่ามันจะเข้าข่ายในเรื่องการครอบครอง
โดยไม่ถูกต้องหรือเปล่าเพราะมันเป็นไม้ห่วงห้าม
ตะเคียนเหมือนจะไม่ใช่ตะเคียนจริงด้วยใช่ไหม